ตาแต๋เหรอคะที่ตายแล้วฟื้นเหรอคะ
เพราะว่าเขาเอาเลขแต่ไปซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่กันนะ

เราเคยคุยกับท่านผู้ชมว่าเชื่อเรื่องตายแล้วฟื้นไหม
โอ้โหท่านผู้ชมส่งข้อความเข้ามาเยอะมาก

นี่ก็ตายแล้วฟื้นอายุเจ็ดสิบหกปีแล้วนะครับ
เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับนายประเกียบขุนแก้วนะฮะ

ชาวบ้านก็เลยเรียกว่าตาแต๋นะครับ
นี่เป็นภาพที่เขาไปช่วยกันปั๊มหัวใจนะครับ

เช้าวันที่เก้าตุลาคมนะ

ตาแต๋ชวนชาวบ้านไป ลอกคลองชลประธาน
แล้วก็สูบน้ำเข้านาข้าวกันนะ
แต่ว่าอยู่ตาแต๋ก็หมดสติแล้วก็ล้มฟุบลงไปกับพื้น
ชาวบ้านเขาก็วิ่งออกไปถนนเรียบคลองชลประธานไปขอความช่วยเหลือจากคนที่ผ่านไปมานะฮะ
โชคดีจริงครับที่ไปเจอคนที่เขาเคยฝึกเรื่องของการกู้ชีพปั๊มหัวใจมา
ก็เลยมาช่วยนะครับเนี่ยเป็นภาพในช่วงเวลานั้นนะครับ
คนที่มาช่วยเนี่ยเป็นผู้ช่วยโทรศัพท์จังหวัดเพชรบูรณ์ด้านบริการนะฮะ
ชื่อนางสาวสะสพันธ์ สวรรตรานนท์อายุสี่สิบแปด กับนางชัยรัตน์ทิมทองอายุ
ไปหาลูกค้านอกพื้นที่ขับรถผ่านชาวบ้านโบกมือขอความช่วยเหลือก็เลยไปช่วย
ตอนนั้นตะแต๋หมดสติหัวใจหยุดเต้นไปห้าหกนาทีแล้ว ก็ลงไปช่วยเลย
ปั๊มหัวใจกู้ชีพกันนะครับในระหว่างที่โทรขอความช่วยเหลือจากโรงพยาบาลเพชรบูรณ์
จนรถกู้ชีพมาถึง พาตาแต๋ไปโรงพยาบาล แล้วตาแต๋ก็ฟื้นขึ้นมา
ปัจจุบันสุขภาพแข็งแรงเหมือนไม่ได้ล้มป่วยถึงขั้นหมดสติ

เหมือนคนไม่เคยผ่านการแบบปั๊มหัวใจมาเลยหมดสติไปหกนาที
ใช่จริง๕๖นาทีนี่น่ากลัวนะ
ฟังตาแต๋เล่าหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น ค่ะ
แต๋บอกว่าอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับตาแต๋วัยเจ็ดสิบหกปีนะตอนนี้แข็งแรงปกตินะครับ
ตาแต๋บอกว่าวันเกิดเหตุเป็นแบบนี้ชวนชาวบ้านไปลอกคลองชลประธานกัน
จะได้สูบน้ำเข้านาค่ะโหมันก็เหนื่อยอะแดดเดิดอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
จากนั้นมีอาการปวดที่หน้าอกแล้วก็หัวใจ
แต๋บอกว่าทีแรกก็คิดว่าเออคงไม่เป็นอะไรมากมั้งนะ
แต่ว่าก็เดี๋ยวทำงานต่ออีกหน่อยนึง
สักพักมันก็ปวดปวดมากขึ้นเรื่อยก็เลยเดินไปหาจุดนั่งพัก
ตอนนั้นน่ะวูบไปเลย หมดสติไปเลย
มารู้สึกตัวอีกครั้งหนึ่งนะไม่ใช่ที่โรงพยาบาลนะ
รู้สึกตัวตอนนั้นเนี่ยตาแต๋บอกว่า
มันเหมือนกับอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งคุณเข็มมาสอน ค่ะ
แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่แถวนั้นด้วย
มีผู้ชายอีกสองคนโอ้โหนี่ที่เราจะ
เราจะขึ้นไปได้ไหม กลัวเลยอะยมทูตมาถึงห้องส่งเลยอะ
มีอะไรพี่ขึ้นไปก่อนนะ บอกชื่อคุณภาคภูมิแทนแล้ว
ลูกพี่ยังเล็ก เนี่ยตาแต๋บอกมีผู้หญิงคนนี้
แล้วก็มีอีกสองคนเป็นผู้ชายนะหน้าตาเคร่งขึมไม่ใส่เสื้อ
นุ่งจงกระเบนสีแดงมีผ้าโพกหัวสีแดง
มีสร้อยสังวานมีผ้าพาดไหล่แบบนี้เลย

ท่านผู้ชมจำไว้นะ เผื่อไปเจอแบบตาแต๋
ไม่อยากเจอยังยังไม่พร้อม
แล้วหนึ่งในสองผู้ชายเนี่ยนะเขาก็ถามชื่อกับนามสกุลนะ
ตาแต๋ก็บอกว่าผมชื่อนายประเกียบขุนแก้วชื่อเล่นชื่อแต๋
ผู้ชายอีกคนนึงก็เหมือนกับก้มหน้าก้มตา
เขียนไปดูอะไรบางอย่างในสมุดที่ถืออยู่ในมือ
แล้วก็หันไปถามผู้หญิงที่อยู่ข้างตาแต๋ว่าชื่ออะไร
ผู้หญิงบอกว่าชื่อแต๋
ทีนี้ชื่อเหมือนกันเลยนะครับ ชายที่ถือสมุดอยู่ในมือ
ก็เลยพูดขึ้นมาว่าเฮ้ย คนตายวันนี้ ที่ที่จะมารับเนี่ย
เป็นผู้หญิงนะอืมส่วนแต่ที่เป็นผู้ชายเนี่ย
ยังไม่ถึงที่ตาย เอาไปคืน รีบเอาไปคืน
นั่นแหละ แล้วตาแต๋ก็รู้สึกตัวอีกทีนึง
มีหมอกับพยาบาลกำลังรักษาอยู่แบบนี้ฮะ
เนี่ยตาแต๋บอกว่าตอนนั้นน่ะแสดงว่าสงสัย
ตายแล้วล่ะไปแล้วล่ะที่ไปเจอเนี่ยคงจะเป็นพวกโยมทูปอะ
ยมทูตที่มามารับคนมารับวิญญาณไปแต่ว่ายังไม่ถึงที่
ก็เลยได้กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็แข็งแรงดี
มีอาการเจ็บหน้าอกเล็กน้อยแต่คาดว่าน่าจะมาจากช่วงที่

เขาแต่งตัวนี่เป็นสีแบบว่าบ่มีเล็กไทยแล้ว มีผ้าแดงมัดหัว อืม
แล้วก็ใส่เสื้อนี่สว่านแบบนี้ แบบนี้ และอีกคนนั้นสว่านอันเดียว อืม
ที่คน เราเข้าไปจดชื่อนะ อีกคนนี้เขาก็ส่งสมุดให้ คนจด อืม
เราก็ดูอ่านไม่รู้เรื่องทีนี้เอาคนนี้เข้ามา
พอคนที่เข้ามาปั๊บ คนผู้หญิงนะ
ครับ เข้ามาปั๊บเอา ซื้อแต่มากันแกเซ็น
ก็เซ็นของเขานั่นตัวสละแอนะมีหาง
แล้วต่อเต่าก็มีหางไม่จัตวาก็มีหาง

กูไม่ให้กูจะกลับบ้านกูแล้วเดิน
ตัวเลยทีเนี้ย แต่แต่อีกคนนึงเป็นเป็นผู้หญิงผู้หญิงอ๋อ
แสดงว่าเอาไปผิดคน เออ คือผู้หญิงนะแม่น อืม

มาสองชื่อเดียว เขาชื่อเดียวเดี๋ยวเขาชื่อแต่ชื่อเดียว เออ
เลย โอ้ ผมสองชื่ออย่างนี้แหละ ครับ ผมยังมีวงเล็บอีกเหรอ อืมอืม ชื่อเล่นผมชื่อแต่อย่างนี้แหละ ครับ อืม อื

อันนี้ในมุมในมุมความเชื่อแต่ในมุมหลักวิทยาศาสตร์เนี่ย
เจ้าหน้าที่ทีโอทีสองคนที่เขาไปช่วยเนี่ย

ไม่อย่างนั้นตะแต๋ไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นมาหรือเปล่า ใช่แล้วก็

คือยังมีโอกาสที่สมองไม่ตายแล้วก็มีโอกาสที่จะฟื้นมาได้จริง
มีข้อมูลทางแบบวิทยาศาสตร์อะไรแบบนี้